มาดูอีกหนึ่งประเด็นค่ะนี่ถูกวิภาควิจารณ์อย่างหนักเลย
อันนี้กระแสนี่เหมือนจะมาฝั่งเดียวนะไม่ได้แบ่งเป็นสองฝั่ง
คือสหภาพแรงงานปรายศนีย์เขาออกมาโพสต์ค่ะว่า
แม้ปรายศนีย์ที่คูคศเนี่ยคนมันเยอะมากเลยสินะ
ถึงต้องติดพัดลมถึงสามสิบตัวในห้อง
นักงานมีอยู่ สองคน สองคน
และที่สำคัญตู้ปรายศนีย์เนี่ยคุณราคาแพงกว่าบ้านเดียวอีก
เอ๊ะทำไมงบมันถึงได้อู้ฟู้ล้นพ้นขนาดนี้นะคะ

สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจปรายศนีย์ค่ะเขาขึ้นป้ายหน้าสำนักงาน
ถามหาองค์กรแห่งธรรมาภิบาล
คือองค์กรที่บริหารจัดการด้วย หก หลักการคือ
คุณธรรม นิติธรรม โปร่งใส มีส่วนร่วม รับผิดชอบ และคุ้มค่า

แม้มันคุ้มค่าเหลือเกินกับพัดลมโคจรตัวละ หกพัน บาท
ราคากลางตัวละ สองพัน บาท
ไม่มีเพดานให้ติดก็ต้องเอาไปติดผนังแทน
เจ้าหน้าที่ปิดเมลมีอยู่สองชีวิตได้ใช้พัดลมไปเหนาะคนละสิบห้าตัว
ผมว่าเอาออกหมดติดแอร์เครื่องเดียวจบ
เออตรงนั้นมันอาจจะร้อนมาก

เฉลี่ยนะหนึ่งคนใช้พัดลมสิบห้าตัว

คุณมันไม่ถึงตารางเมตรนี่มันสามเครื่องนะ
คุณว่าสองคนกับพัดลมสามสิบตัวว่าพีคแล้วใช่ไหม
คุณมาดูตู้ปรายศนีย์ของเขาดีกว่า

ตู้ปรายศนีย์นี้ราคาอ่านสิคะ

ถูกต้องค่ะแพงกว่าบ้านเดี่ยวสองชั้นสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำอีก

นี่หรือองค์กรแห่งธรรมาภิบาล
คุณมันต้องใช้เยอะขนาดนี้เลยหรือ

แล้วเวลาลูกน้องขอโอทีเนี่ย

ลงชื่อในการร้องเรียนด้วยว่าเป็น
นายสุเทพศรีไตรภพเลขานุการสหภาพค่ะ
คุณผู้ชมคะเรามีภูมิคุ้มกันแล้วนะ
อย่าเพิ่งออกตัวแรงอันนี้เหมือนเป็นการทวงถาม อ่า
ถึงคำชี้แจงจากหน่วยงานต้นสังกัด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอผู้บริหารปรายศนีย์ไทย
มาชี้แจงก็แล้วกันว่า

พัดลมสามสิบตัวกับตู้ปรายศนีย์เจ็ดล้านเนี่ย

แต่มันก็ไม่ต้องถึงกับสามสิบตัวนะ
ห้องมันมีแค่นั้นเองพนักงานสองคนเอง
เหลือติดเผื่อรอห้องใหม่กำลังสร้างอยู่หรือเปล่า
และตัวละหกพันแต่ว่าราคากลางสองพัน